เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาในวงการบันเทิงโอ้ยคุณค่ะ
มีทั้งเรื่องรักเรื่องเกือบจะเลิกนะคะ
แล้วที่สำคัญมีเรื่องที่ต้องจับตามองด้วย

รู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนน่าจะชอบนะฮะ

ยังชอบสิ่งที่เป็นเรื่องของความรู้สึก

เป็นสุภาพบุรุษเนอะเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้อง
ที่จะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องทำคะแนนไปเรื่อยแต่ส่วนว่าน้องเขาใจแข็งหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่เราครับว่าเราทำดีพอหรือเปล่า
ชัดเจนพอไหมล่ะคะคุณขาเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศลั่น
ในฐานะผู้ชายขอทำคะแนนไปเรื่อยๆจนกว่านางเอกสาวรุ่นน้องเบลล่ารานีจะใจอ่อน
หลังเจ้าตัวลงทุนจัดลูกโป่งสีหวานชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ฝ่ายหญิงซ้ำยังตอกย้ำความเจ็บลงบนหัวอกสาวๆครึ่งค่อนประเทศ
ว่าถึงสาวเบลล่าจะไม่ได้ให้อะไรเป็นการตอบแทน
แต่แค่โพสต์รูปขอบคุณใน ไอ จี ก็ดีใจแล้ว
เรื่องหัวใจหนุ่มเวียร์ยังต้องรอ แต่ที่ไม่ต้องลุ้น เรียกว่าปิดจ็อบเคลียร์จบปึ้ง
ก็ยกให้ดราม่าโอลหม่านงานอีเวนต์ของคู่จิ้นแตกชอนเอสเธอร์
แจงรายละเอียดไม่ตรงตามที่ตกลงไว้
เชื่อว่านางเอกอดีตคู่จิ้นจะเข้าใจ
และหากมีงานที่ต้องทำร่วมกันก็ยังยินดีครับเพื่อน
ฝากจียอนที่เจอดราม่ารุมพอๆกับงานในวงการ
ก็ออกโรงแจงทุกข้อกล่าวหา
ประเด็นที่ถูกจับตาว่าผู้กำกับชื่อดังพจน์อานนท์
โพสต์เหน็บว่าไม่เป็นมืออาชีพ
ซึ่งเธอยืนยันว่าได้ทำตามทั้งหมดที่ผู้กำกับคนดังวางแผนแล้ว
ส่วนกระแสที่ว่าเธอถูกถอดออกจากหนังรักโรแมนติก
สาวจียอนก็ยืนยันว่า เธอน่ะไม่ได้ถูกปลดนะจ๊ะ
ถ่ายครบตามคิว แถมตรงกันข้าม ฝ่ายเธอต่างหากที่เดือดร้อน
เพราะยังได้ค่าตัวไม่ครบ
เรื่องถึงทีมผู้สร้างภาพยนตร์ต้องออกโรงโต้กลับว่า
หากบริษัทมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆ นักแสดงคนอื่นๆ คงไม่ยินดีร่วมงานด้วย
ถ้าสมมุติว่าใช้เป็นแบบถูกถอดออกก็คือไม่ถูกต้องนะคะ
ถ้าเป็นความจริงก็จียอนไม่ได้ขาดตัวครึ่งหนึ่งอะค่ะ

ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องการเงินจริง
วันนี้ก็จะพิสูจน์เห็นว่านักแสดงก็คงจะไม่มาร่วมงานอย่างเต็มที่
คือถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงินจริงใช่ไหมคะ
มันก็คงเดินมาถึงจุดนี้ไม่ได้แน่
ใช่ว่าจะมีแต่เหล่าดาราเท่านั้น
วงการหนังไทยก็มีเรื่องให้ฮือหาไม่แพ้กัน
หลังสหมงคลฟิล์มปล่อยโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่อง
เปรตอาบัติเวอร์ชัน Director's Cut
ซึ่งก็คืออาบัตหนังที่เกิดมหากราบดราม่า
วิทย์ถูกระงับฉายด้วยข้อกล่าวหาว่าเป็นการดูหมิ่นพุทธศาสนา
จนต้องมีการตัดทอนบางฉากและเปลี่ยนชื่อเป็นอาปัด
พร้อมกับทีเซอร์แรกที่เพิ่งยิงออกมาหมาดๆเมื่อวานนี้
แต่งานนี้ปรัชญาปิ่นแก้วในฐานะโปรดิวเซอร์
หวั่นว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
รอลุ้นแค่จะผ่านกองเซ็นเซอร์ตามที่ยื่นขอเรท
ผู้ชมอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปหรือไม่เท่านั้น
ซึ่งก็จะทราบผลสิ้นเดือนนี้ค่ะ

อาบัตรคือเข้าชิงรางวัลออสการ์ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย
ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป